คุณตาคุณยายท่านอยู่บ้านฮะ
ท่านมีทรัพย์สินคุณเก็บไว้ในตู้เซฟ
เป็นทองคำมากมายเป็นทองคำมรดกปู่ย่าที่เก็บไว้เยอะมาก
ปรากฏว่าโอ้โหมีแก๊งชายเป็นชายชะกันถึงหกคนฮะ
บุกมาที่บ้านและยกไปทั้งตู้เลย

เหตุการณ์เนี่ยจับภาพได้ตั้งแต่ตอนเข้ามาอยู่ในเขตบ้านแล้วนะ
มาทีละคนสองคนสามคนสักพักกลายเป็นหกคนฮะ
คนนี้สวมชุดปิดบังใบหน้านะครับ
ใช้รถกระบะสีขาวตอนเดียวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดไว้
และบุกเข้ามาที่บ้านของสองตายาย

ทีนี้รุมกันอยู่ตรงประตูเลยนะฮะ
ก็ใช้ท่อนเหล็กงัดประตูเหล็กดัดข้างบ้าน
งัดกันอยู่สักพักใหญ่งัดงัดถีบอะไรแบบนี้นะครับ

ทั้งงัดงัดถีบถีบดันดันดึงดึงอยู่เนี่ยนะฮะกระแทก

จนกระทั่งนี่ถีบแล้วถีบแล้วจนกระทั่งงัดสำเร็จฮะ
สามารถเข้าไปในบ้านได้นี่วงจรปิดในบ้านคุณ
งัดแล้วเข้ามาเข้ามาปุ๊บนะฮะ

หลังจากนั้นในห้องเจออะไรคุณตู้เซฟ
เขาไม่งัดนะไม่มีเวลาให้งัด
ดังนั้นจึงเอาไปทั้งตู้เลย
เข็นทั้งตู้เลยนะฮะไปขึ้นรถกระบะแล้วก็หลบหนีไปนี่คุณ
เข็นไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เป็นคลิปกล้องวงจรปิดคลิปนี้แหละครับ
ข้อความระบุว่าโจรขึ้นบ้านมาเกือบจะสองเดือนแล้ว

เพราะว่าผู้เสียหายเขาร้องมาแบบนี้

ล่าสุดเมื่อกี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม
เวลาประมาณห้าโมงครึ่งมีคนโทรมาขู่ย่าว่า
จะมาเอาชีวิตจะมายิง
เผื่อโดนยิงตายไปด้วย
ตู้เซฟมีทองปู่ย่ายี่สิบบาทปืนสองกระบอก

แฮชแท็กไม่คืบหน้าเดี๋ยวจะมาตั้งสาธารณะเลย

แต่แน่ชีวิตครอบครัวไม่ปลอดภัย

คุณผู้ชมทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะ

หรือตำรวจลงไปแล้วไม่รู้แต่ว่ายังไม่คืบแหละฮะ

แต่ว่าคุณตาคุณยายสองท่านนี้ท่านบ่นให้ฟัง

โดยคุณยายปรานีคงศรีชายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังฮะ

คุณยายเองแล้วก็สามีไม่อยู่บ้านนะไปธุระ
คนร้ายสงสัยอาศัยจังหวะที่รู้ว่าตายายไม่อยู่บ้าน

สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำ
เก็บสะสมมานานคุณรวม ยี่สิบหก บาท
มีโฉนดที่ดินมีปืนสองกระบอก

รอยนิ้วมือแฝงและวงจรปิดไปแล้ว
แต่ผ่านมาสามเดือนแล้วนะครับ
คดีไม่คืบหน้าคุณยายบอกแบบนี้
กล้องวงจรปิดจะเห็นคนร้ายชัดเจนนะ
คุณยายคุณตาก็เอากล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจแล้วนะ
คุณยายคุณตาก็ยังพามาดูร่องรอยความเสียหาย
แล้วตอนนั้นเอามาเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเมื่อเดือนกันยายน
กับช่วงเวลาปัจจุบันนี้ให้ดูนะครับ

กลัวมันจะหวนกลับมาป้นทรัพย์สินอีก
อยากให้ตำรวจเร่งรัดจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ

ทีนี้มีการสอบถามตำรวจสพหัวไซ

ตำรวจสพหัวไซให้ข้อมูลบอกว่า
คนร้ายใส่ชุดอำพรางปิดบังใบหน้า
เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ครับแต่ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบรูปภัณฑ์
แล้วก็กล้องวงจรปิดเส้นทางการหลบหนี
ว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะมีความรู้
เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของคุณตาคุณยาย
รู้ว่าบ้านผู้เสียหายมีทรัพย์สินเก็บไว้ในบ้าน
ตำรวจชี้แจงมาแล้วนะฮะบอกว่ารีบทำงานอยู่นะครับ